เดี๋ยวนี้คนร้ายก่อเหตุลักวิ่งชิงปล้น ไม่สนเวลากลางวันแสก
สนว่าจะมีคนเห็นหรือเปล่าไม่สนว่าจะมีกล้องวงจรปิดไหม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงบ่ายสองค่ะที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในซอยนราธิวาสราชนครินทร์สิบสี่
คนร้ายทำทีมาขอซื้อเบียร์จังหวะที่เจ้าของร้านจะไปหยิบเบียร์
ฉกเงินเจ้าของร้านเจ้าของร้านเห็นทันเกาะรถอะ
แล้วเขาลากไปเลยนะ ลากตัวเจ้าของร้านไปกับพื้นอะ
เดี๋ยวไปดูภาพมีกล้องวงจรปิดค่ะ
จังหวะในวงกลมสีแดงนะคะเป็นกล้องวงจรปิดของร้านแถวแถว
ร้านที่เกิดเหตุนะคะคือคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ทำทีเป็นมาขอซื้อเบียร์สองรัง
เจ้าของร้านหันไปหยิบเบียร์อ้าวคนร้ายไปหยิบเงินในร้านหกพัน
แล้วจะหนี เจ้าของร้านเห็นวิ่งตามแล้วก็ยื้อแย่งกัน
เจ้าของร้านก็ถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ลากร่างถลายไปกับพื้นนะคะ
เหตุการณ์นี้คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คโพสต์เอาไว้นะคะมีข้อความบอกว่า
แม่ผมขายของอยู่คนเดียว มีวินเถื่อนมาซื้อเบียร์สั่งเบียร์วุ้น
คือถ้าคนไม่เคยมาซื้อจะไม่รู้ว่าที่บ้านผมมีเบียร์วุ้นครับ
หมายความว่าคนร้ายต้องรู้จักเป็นอย่างดีรู้จักบ้านนี้รู้จักร้านนี้
ว่ามีเบียร์วุ้นนึกออกมาแล้วเขาก็บอกเลยว่าแม่ผมอยู่คนเดียว
มาก่อเหตุกลางวันแสกคนแก่คนเดียวมันขับรถกระชากแม่ผมล้มได้เงินไปห้าหกพัน
ใครรู้จักหรือเคยเห็นบอกผมด้วยคนร้ายขี่เวฟหนึ่งสองห้าสีขาว
ล้อหลังสีม่วงล้อหน้าสีเขียวเสื้อวินเบอร์ยี่สิบหรือไม่ก็เบอร์ยี่สิบเก้านี่แหละ
มองไม่ชัดฝากด้วยนะครับ ก็โพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ ครับ
ใส่เสื้อวินสีส้มมาด้วย ใช่แต่ไม่รู้ว่าเป็นวินจริงวินเถื่อนอะไรยังไง
เราตรวจสอบให้เราตรวจสอบให้เราให้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลย
ไปเจอกับเจ้าของร้านสภาพคือโอ้โห แผลเต็มตัวค่ะ
นางทองภูลปันปลูกอายุห้าสิบหกแล้วนะคะสภาพคือถูกพันด้วยผ้าก๊อสทั้งตัว
นี่หลายแผลทั้งขอศอกทั้งเข่าเต็มไปหมด
ช่วงนั้นคุณป้าก็พยายามจะดึงจะยื้อคนร้าย อ่า ใช่ก็เลยโดนลากไปไง
หน้าก็มีแผลครับนางทองภูลบอกว่าแผลมันก็แค่รอยถลอกแหละ
แต่มันทั้งหัวจะหลดเท้าเลยนะโอ้โหคือแผลมันก็เรื่องเล็ก
แต่เงินที่คนร้ายเอาไปมันเรื่องใหญ่เอาไปตั้งหกพันกว่าบาทแน่
สถานการณ์แบบนี้เงินหกพันมันมีความหมายมากนะยุคนี้ โอ้โหไม่น้อยนะฮะ
จริงมันเอาไปหกพันกว่าบาท ขายของโอ้โหกี่วันกว่าจะได้ จริง
ป้าทองภูลถึงขั้นบอกว่าไอ้เรื่องเจ็บอะไม่สนเลยนะ
แต่เงินมันสำคัญมากนะมาเอาเงินเข้าไปตั้งหกพันกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานบ่ายสองกว่ากว่าค่ะป้าทองภูลเนี่ย
กำลังนั่งอยู่ในบ้านคนร้ายใส่เสื้อวินเบอร์ยี่สิบเก้า
ป้าบอกว่าจำได้ว่าเบอร์ยี่สิบเก้านะคะขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็บอกว่าขอซื้อเบียร์สองยี่ห้อยี่ห้อละรัง แล้วก็ป้าก็เลยหันหลัง
หยิบเบียร์ที่หลังร้านคนร้ายเดินไปที่เก๊ะเก็บเงิน
เงินไปหกพันกว่าบาท ป้าบอกป้าเห็นพอดีหันมาด่า
แล้วก็ถามตรงตรงเลยว่าทำไมต้องมาขโมยเงินกัน อ่า
ตรงตรงแบบนั้นเลยนะ คนร้ายก็บ่ายเบียงไม่ยอมตอบ ครับ
แล้วบอกว่าผมไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไป แล้วคนร้ายก็วิ่งไปที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ทำท่าจะสตาร์ทรถแล้วก็ขี่หนี ป้าทองภูลบอกว่าวิ่งไปจับแขนเลยนะคะ
อ่าก ระชากแขนคนร้ายเลยให้ลงมาจากรถ แต่ป้าก็อายุห้าสิบกว่าจะหกสิบอยู่แล้ว ครับ
ห้าสิบหกแล้วคุณป้าอายุ สู้แรงไม่ไหวหรอก
คนร้ายเนี่ยนะคือเกี่ยวแขนป้าแล้วลากร่างไปกับรถจักรยานยนต์
อ่าลากไปเลยสิบเมตรป้าเขาก็เจ็บนะคะแล้วก็สุดท้ายก็หลุดออกมาจากรถน่ะนะ
คือคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นวินเถื่อนไม่ใช่คนในซอยนราธิวาสราชนครินสิบสี่หรอก
แต่ป้าบอกว่ามันคุ้นคนร้ายคนนี้เคยมาซื้อของที่ร้านหลายครั้ง
ถ้าเห็นอีกทีชี้ตัวได้เลยใครเป็นคนร้ายป้าบอกป้าจำได้เนี่ย
ป้าร่วงไปกับพื้นเห็นไหมคะ อืม
ป้าก็ดึงแขนมันไว้เลยไงดึงดึงไม่ให้มันมันไปไง
แต่ก็สู้แรงมันไม่ได้เพราะมันมอเตอร์ไซค์เนอะก็ลากป้าไปนู่น
ก็บอกว่าอย่าให้เขาทำแบบนี้อีก เออ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินด้วยกันเนอะ
กว่าจะหาได้เงิน ลำบาก
ส่วนวินรถจักรยานยนต์หน้าปากซอยร้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์นะคะนายไกรรัฐสุขจิรัฐวีอายุห้าสิบเก้า
บอกว่าเมื่อวานเห็นคนร้ายยื้อแย่งของกับป้าทองภูลเจ้าของร้านขายของชำ
ตัวเองก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยแต่คนร้ายเห็นว่ามีคนมาช่วย
รีบบิดจักรยานยนต์หนีไปเลยคือวินคนนี้ค่ะบอกว่าคนร้ายอะ
ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วเสื้อวินที่ใส่
ไม่รู้ว่าสังกัดไหนประจำจุดไหนด้วยซ้ำ ครับ
คือคนร้ายอาจจะไปเอาเสื้อวินมาใส่โดยที่ไม่ได้จดทะเบียนถูกต้อง
เป็นวินเถื่อนอะไรแบบนี้นะคะแล้วอาจจะตระเวนขี่รับลูกค้าแบบไม่มีหลักแหล่ง
ในชุมชนตรงนี้เนี่ยพี่วินไกรรัฐเนี่ยบอกว่าไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนเลยนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนในซอยเป็นคนอายุเยอะแล้วก็เป็นคนที่อยู่แต่ในบ้านนะคะ
ก็เห็นเขากระชาก เห็นแม่ค้าเขาเกาะรถลากไปนู่นใต้
กระบะคันหน้าแล้วล้ม ผมก็ตะโกนเรียกเฮ้ยมัน มันไม่จอด
ผมก็เลยวิ่งมาฟ้ารถมอไซค์ตามล่ามัน ไล่ไม่ทันมันหายไปเลย
คดีนี้นะคะตำรวจสนยานนาวาบอกว่าอยู่ระหว่างแกะรอยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ครับตำรวจบอกว่าไม่นานได้คนร้ายแน่
อ่าคือไล่กล้องวงจรปิดแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวคงรู้ว่าไปทางไหนแน่นะคะนะฮะ
เห็นเขาหกพันอย่างเนี้ยท่านผู้ชมครับขายข้าวขายของเนี่ย
หกพันไม่ใช่กำไรนะฮะจริงทุนทั้งนั้นฮะ ใช่ใช้ได้เป็นเดือนนะ
โอ้โหความจริงกำไรอยู่แค่ไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยนะครับ